ที่สงขลาตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวสามีของผู้หญิงที่เป็นพนักงานร้านคาราโอเกะคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเธอถูกฆ่าและอำพลางศพเอาศพไปทิ้งที่ป่าย่าข้างทาง
เมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพช่วงเช้าแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ย
โอ้โหเน่าเปื่อยหมดแล้วนะ
ตรงจุดนี้ฮะคือสภาพศพเน่าเปื่อยเพราะว่าถูกทิ้งเอาไว้หลายวัน
ถึงขั้นที่ว่าคือรู้ว่าต้องถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางคดีแน่
แต่ระบุไม่ได้ว่าเสียชีวิตแบบไหนอะไรยังไง

ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ

พนักงานของร้านเขาที่เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีเนี่ยหายไปหลายวัน
เขาก็มาดูเนี่ยฮะหมวกแดงเสื้อส้มเนี่ย
พอมาดูบอกโอ้โหจำได้เลยเสื้อผ้า
คือนี่นี่คือชุดที่ใส่เลยแล้วก็หายไป
เนี่ยฮะแล้วเธอก็เล่าเรื่องราวเอาไว้เกี่ยวกับพนักงานของเธอคนนี้นะครับ

แต่พนักงานคนนี้ก็คือนี่ฮะตามภาพนี้เลยนะครับ
ชื่อว่านางมาลีนามสกุลสามาอายุห้าสิบปีนะครับ
ถูกฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งหมกริมป่าย่าข้างทางนะครับ

วันนี้ลูกชายลูกสาวแล้วก็ญาติญาติไปรับศพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด

แต่ก็ให้ญาติเนี่ยรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้
ที่วัดประดูหมู่อำเภอจนะจังหวัดสงขลา
นี่ฮะ ลูกชายลูกสาวนี่
เอาเสื้อผ้าชุดที่คุณแม่ชอบเนี่ย

คือตอนนี้เนี่ย แหม่มันน่าเศร้าจริงครับท่านผู้ชมครับ

เสื้อผ้าที่ลูกชายลูกสาวเอามาให้คุณแม่ใส่เนี่ย

เพราะว่าศพเนี่ยเน่าเปื่อยจนใส่ชุดไม่ได้แล้ว

ก็ใช้วิธีการก็คือ
เอาไปวางไว้ข้างนะฮะ
แล้วก็คลุมผ้าแล้วก็บรรจุเข้าโลงประมาณอย่างนั้นนะครับ
ลูกชายคนโตของนางมาลีนะครับ
ชื่อนายสรายุทธ์อายุยี่สิบเก้าปี
บอกกับเราว่าก่อนหน้านี้แม่เล่าให้ฟังนะ
ว่าแม่เนี่ยได้คบหากับผู้ชายคนนึง
ชื่อนายชะลิดนามสกุลแก้วนุ่น
อายุห้าสิบปีเท่ากันเลยนะฮะ
ซึ่งคุณสุชาดาเนี่ยที่ไปคุยด้วยเนี่ย
นายสรายุทธ์บอกว่าแม่เนี่ยคบกับนายชะลิดได้สักปีนึง
ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถือว่าก็เคารพการตัดสินใจของแม่
ก็อยากให้แม่เนี่ยมีเพื่อนคุยเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่คนเดียวมานานแล้วนะครับ
ซึ่งช่วงแรกแรกเนี่ยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะ
เนี่ยใส่แว่นดำเนี่ยขวามือนี่คือนายชะลิดแก้วนุ่น
ที่ลูกชายบอกว่าเนี่ยแม่บอกว่าแม่คบกับเขานะ

แต่หลังพบว่าแม่ถูกตบตีบ่อย
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากปัญหาเรื่องเงินทอง
เพราะว่าชอบไปเล่นการพนันด้วยกัน
นี่เขาก็ยอมรับนะครับ แต่พอเห็นแม่ถูกตบตีถูกทำร้ายก็บอกกับแม่ว่าเลิกกับนายชลิตซะเถอะนะสุดท้ายคือพอแม่เลิก
แม่ก็ใจอ่อนกลับมาคืนดีทุกครั้ง
แล้วมาช่วงแรกที่แม่หายไปเมื่อหลายวันก่อน

นายสรายุทธ์บอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่กะบี่
แม่เนี่ยอยู่ที่บ้านที่สงขลานะครับ
อยู่ดีเนี่ยมันมีอาการแปลกเกิดขึ้นกับตัวเขา
คุณรัชพร ลูกชายคนโตของนาง ค่ะ
มาลีผู้ตายเนี่ยบอกว่า คืออยู่ดีๆมันมีอาการแปลกแบบว่า อืม
สังหรณ์ใจว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่

แต่มาสองสามวันหลังผมนอนไม่หลับ

พออีกวันหนึ่งน้องโทรมาพี่บอย
แม่เสียแล้วนะโหช็อกมากเลย
โอ้โห เน่าเปื่อยขนาดนี้ทำศพยังไง
ผมอยากให้แม่ผมสวยจะตาย จะตาย
แม่เคยพูดมา
มันประสาทเหรอเออแล้วแม่ไปเอามันทำไม
ทีนี้บางทีแม่หนีมามันก็มาง้อ
เอากลับไปคุยกันอีก
มึงรักจริงไม่ทำแม่กูอย่างนี้หรอก
ต้องให้กฎหมายจัดการแล้วพี่ทำอะไรไม่ได้หรอก
ผมทำเขาผมก็ติดคุก
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนายชะลิดแก้วนุ่นเนี่ย
คบหาอยู่กับนางมาลีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ

เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญของตำรวจเพราะ

หลังจากพบศพของนางมาลีเมื่อวานนี้เนี่ย
นายชะลิดหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนนะครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะที่นางมาลีผู้ตายทำงานอยู่บอกว่า
มั่นใจว่านายชะลิดเนี่ยคือคนฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางคดีแน่
เพราะว่านายชะลิดกับนางมาลีเนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
แล้วทุกครั้งนายฉลิดจะทุบตีทำร้ายร่างกายนางมาลี
บางทีเนี่ยถึงขั้นตัวเขียวช้ำมาทำงานที่ร้านนะฮะ
ทีนี้ย้อนไปก่อนที่จะหายตัวไปแล้วก็ถูกพบเป็นศพนะครับ
เจ้าของร้านคาราโอเกะนะฮะที่นางมาลีเขาทำงานอยู่บอกว่า
คืนวันที่สิบสองพฤศจิกายนนายชะลิด มานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้าน
ก็ร้านที่นางมาลีเขาทำงานนี่แหละนะครับ
บอกว่าจะรอรับนางมาลี นะพอร้านเลิกทั้งคู่ก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปด้วยกัน
แล้วตั้งแต่คืนวันนั้นนะท่านผู้ชมคุณรัชพรไม่มีใครเจอนางมาลีอีกเลย
คือเจ้าของร้านเนี่ยเชื่อว่าช่วงระหว่างที่นายชะลิดรับนางมาลีกลับบ้านเนี่ย
อาจจะมีปากเสียงอะไรกันนางมาลีอาจจะถูกทุบตีอาจจะถูกแทงจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งอำพลางคดีก็ได้ ก่อนที่นายชลิตเนี่ยจะหลบหนีไปนะครับ ค่ะ
ที่เขาเชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าผลการชนะสูตรศพเนี่ย
แม้ว่าจะยังบอกอะไรได้ไม่ชัดเจนต้องรอผลอย่างละเอียดเนื่องจากสภาพศพเน่าเปื่อย
แต่เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
คล้ายกับถูกของมีคมแทง
เอกใจตั้งแต่วันแรกแล้วมันมีเซนส์ว่ายายลีนี่ถูกฆ่าตายแล้วเอ
ที่ว่าตอนผัวแกโทรมาตีสามตีสามครึ่งนั่นคือเอกใจแล้วว่าผัวแกฆ่าแล้ว
แล้วว่ายายลีมาเอาผ้าทำไมแกไม่ให้รถมาเอาทำไมแกไม่พามาเอา
แกว่ายายลีมาคนเดียวคือเราเอกใจแล้ว
แล้วฉันก็คุยกับแฟนว่าสงสัยยายลีถูกอันนี้ฆ่าตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งเลยนะห้าวันถึงไปแจ้ง
คือรอรอให้แกกลับมานั้นแต่คือแกไม่กลับมาแล้ว
นั้นแต่เรามีเซนต์ว่าแกนั้นตายแล้ว
คือเจ้าของร้านคาราโอเกะเนี่ยเขาบอกกับเราว่า
นางมาลีกับนายชะลิดเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อย

เวลาทะเลาะกันหนักนางมาลีก็จะมานอนที่ร้านคาราโอเกะด้วย
คือจะไม่กลับบ้านบางทีพอดีกันก็กลับไปนอนที่บ้าน
แต่คืนวันนั้นเนี่ยสิบสองพฤศจิกายนที่นายฉลิดมารับนางมาลีออกจากร้านไป

คือออกไปสักเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรพวกนี้ออกไปนะขี่จักรยานยนต์ไป

ตีสามฮะตีสามมันเข้าสู่สิบสามพฤศจิกายนแล้วถ้านับตามวันที่นะ

แต่ก็คือคืนวันนั้นนั่นแหละนายชะลิดเนี่ยโทรศัพท์มาที่ร้านคาราโอเกะ

มาหาเจ้าของร้าน แล้วก็ถามหานางมาลีภรรยา

เออมาลีอยู่หรือเปล่ามาลีกลับมาที่ร้านหรือยังครับ

เจ้าของร้านบอกเอ้าไม่เห็นกลับมาเลย

แล้วก็เงียบหายไปไม่มาทำงาน จนสิบเจ็ดพฤศจิกายนก็ยังไม่มาทำงาน

เนี่ยสี่วันห้าวันเนี่ย เจ้าของร้านก็เลยโทรไปหานายชลิต โทรไปหานายชลิตว่ามาลีไปไหน

อ่า ก็เลยไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพนาทวี

ก็บังเอิญเขาเป็นเจ้านายลูกน้องก็อาจจะเห็นว่าเออ

ไม่ได้ไปแจ้งสามีไม่ได้ ไปแจ้งสามีแค่โทรมาหาแค่โทรมาหาเจ้าของร้าน เออ

นี่ฮะก็ทีนี้เมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีคนไปเจอศพนะครับ
พอไล่เรียงไทม์ไลน์เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจากเจ้าของร้านคาราโอเกะที่บอกนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่ร้านคาราโอเกะด้วยนะครับที่ผู้ตายทำงานอยู่นะครับ
ชื่อว่าร้านดอกย่าตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ เขาก็จะอยู่ข้างทาง
นะนี่ฮะคุณสุชาดาก็ลงพื้นที่ไปนะครับ นางมาลีทำงานที่นี่นะครับได้คุยกับพนักงานร้านคาราโอเกะนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบสองพฤศจิกายน

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ตำรวจจะต้องตามหาตัวนายชะลิดต่อนะครับ
ไปตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างเช่นพวกคราบเลือดนะ
อาจจะเป็นพวกอาวุธอย่างเช่นมีดหรือว่าเสื้อผ้า
วันที่สวมใส่ไปรับนางมาลีก่อนที่จะหายตัวไปนะครับ
ซึ่งชุดที่เจอที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเสื้อยืดสีเทา
ตอนนี้สาเหตุตำรวจมุ่งไปที่เรื่องการทะเลาะกันของทั้งคู่นะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเรื่องจากเงินทองเกี่ยวกับการพนันนะครับ
โดยนายชะลิดนั้นเขาเป็นเจ้ามือไฮโล
เป็นเจ้ามือไฮโลด้วยเป็นเจ้ามือเองเลยเหรอคะ?
นางมาลีเนี่ยเขาจะทำงานแบบไปมาระหว่างที่บ้านกับที่ร้านคาราโอเกะ
วันไหนทะเลาะกับนายฉลิดก็ไปนอนที่ร้าน
วันไหนที่ดีกันก็กลับมาที่บ้าน
ลักษณะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็คือต้องตามหาตัวนายชะลิดก่อน
ตามให้เจอก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
หลัง จากที่คุณรับ เข้าไป มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เพราะ คุณรับเข้าไป ใช่